มากันที่ข่าวแรกต้องพากันอนุโมทนาบุญกันหน่อยนะสำหรับแม่ชีกิ๊กมยุริน
คือในบทบาทในละครเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ร้ายแผดเสียงสูงปรี๊ดเลยนะคุณแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ย
โอ้โหเขาหันหาทางทำนะคุณ ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า ธรรมะธรรโมมาก
ละทางโลกไปบวชชีศึกษาธรรมะที่พม่าตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมนู่น
ล่าสุดค่ะชาวเน็ตก็พากันร่วมอนุโมทนาบุญกับแม่ชีกิ๊กมะยุรินนะคะ
ก็มีข่าวมาจากคนใกล้ชิดแหละให้ข้อมูลมา
หลังจากที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าจะบวชเจ็ดเดือนเท่านั้นค่ะ
ซึ่งแม่ชีเองมีจิตใจที่มุ่งมั่นมากเลย
เพราะว่าได้ทำพินัยกรรมให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ในเรื่องตอนนี้เห็นบอกว่าเขียนบทให้ทิพย์
ทิพย์หรือว่าคุณกิ๊กมยุรินนี่นะคะไปบวชชีเหมือนชีวิตจริงของแม่ชีกิ๊กนี่เลยค่ะ
ซึ่งเพื่อนนักแสดงทุกคนก็ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งใหญ่ครั้งนี้เลยนะคะ
และหากว่าเป็นเจตนารมณ์ของแม่ชีจริงๆเนี่ยก็ท้ายที่สุดก็คงจะต้องเขียนบทสรุป
ให้ตัวละครทิพย์ในเรื่องเป็นต่อเนี่ยบวชไม่สึกเช่นเดียวกันค่ะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะคือพี่กิ๊กเนี่ยตอนที่เวลามาออกรายการกับเราเนี่ย
มักจะนำเรื่องธรรมะข้อคิด ดีๆต่างๆมาฝากคนในวงการบันเทิงเสมอๆเลยค่ะ ค่ะ
นะคะใกล้สิ้นปีแบบนี้เริ่มปีใหม่เริ่มด้วยเรื่องราวดีๆแบบนี้โอ้ก็อิ่ม อกอิ่มใจจริงๆนะคะใช่ค่ะ